ทบทวนความจำกันนิดนึงนะคะช่วงประมาณสักพฤศจิกายนปีที่แล้ว
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่ามีครูสาวคนนึงหน้าตาก็ดีด้วยนะ
เป็นคุณครูสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพมีข่าวมาว่าครูคนนี้ค่ะ
ช่อกงทั้งบุคลากรในมหาวิทยาลัยของตัวเองเพื่อนครูด้วยกันเอง
แล้วก็นักศึกษาช่อกงเงินมาประมาณสักยี่สิบล้านบาท
แล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศยังจับตัวไม่ได้
ตอนนั้นเป็นเรื่องราวใหญ่โตเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ออกมาแถลงการเลยนะ
หลังจากที่เป็นข่าวปุ๊บแถลงการทันทีเลยว่า
บุคคลคนนี้ไม่ใช่บุคลากรของมหาวิทยาลัยอีกต่อไป
เพราะฉะนั้นสิ่งที่บุคคลคนนี้กระทำไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางมหาวิทยาลัย
คืออาจารย์คนนี้เป็นถึงหัวหน้าภาควิชาภาษาอังกฤษ

ใช้ความเป็นหัวหน้าภาคนี่แหละบอกเด็กว่าเดี๋ยวจะพาไปคอร์สเกี่ยวกับภาษาอังกฤษต่างประเทศ

ก็เอาเงินเข้าไปง่ายก็เชิดเงินเข้าไป

ทีนี้มันกลับมาเป็นเรื่องเป็นราวอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงรับปริญญาพอดี
มีนักศึกษาที่รับปริญญาคนหนึ่งสวมชุดคุยอยู่
แล้วถือป้ายแบบนี้ค่ะดูเผินเหมือนจะเป็นป้ายหาเสียงนะ
แต่ไม่ใช่ เป็นป้ายที่เขียนบอกว่า
ใครก็ได้ช่วยตามตัวนางสาวอัศมาดำรงผล

ค่ะ พักนี้หายหน้าหายตาไปเลยนะ
เรียนแบบเรียนแบบชื่อพักการเมือง

คิดถึงอะไรอาวรอยากให้เธอมานอนคุกสักที

เพราะว่าตั้งแต่ถูกแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยก็คือรู้ว่าหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ แต่ก็ไม่มีใครตามตัวแล้วไงใช่ไหมไม่รู้ว่าคดีคืบหน้าไปถึงไหนคือเงียบ
หายไปเลย คือคนที่ตกเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกลวงเนี่ยมีมากกว่าสิบคนมูลค่าความเสียหายรวมแล้วกว่ายี่สิบล้านบาท
สุดที่รู้ข่าวคราวของอาจารย์อัศมาดำรงผลอดีตหัวหน้าภาควิชาภาษาอังกฤษคนนี้เนี่ยก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศอย่างสุขสบาย อย่างสุขสบายค่ะ ซึ่งลูกศิษย์คนนี้ อย่างสุขสบายด้วย อืม
ที่มาถือป้ายพักนี้หายหน้าหายตาไปเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า
ข่าวเงียบเรื่องก็เงียบเนี่ยแหละสังคมไทยอืม
ตำรวจรับแจ้งความแต่ขั้นตอนการตามตัว
ทำไมมันไร้เบาะแสขนาดนี้คดีนี้ผู้เสียหายเนี่ย
มากกว่าสี่สิบคนหรือว่าถ้าคดีไม่ดัง
ไม่เดินหน้าหรือเปล่านักศึกษาคนนี้บอกว่าอยากรู้แค่ว่าตอนเนี้ย
อัศมาคนนี้อยู่ที่ไหนครับเอาคนผิดมาลงโทษได้ไหม
เงินอะทำใจแล้วไม่ต้องเอาคืนก็ได้แต่เนี่ยค่ะ
เอากลับมานอนคุกสักทีลงโทษกับสิ่งที่ทำไว้
เพราะตอนแรกเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยทั้งรักแล้วก็สนิทสนมกับอาจารย์คนนี้มาก
ไว้ใจมากเพราะว่า อาจารย์อัศมาคนนี้
เคยช่วยเหลือเขาเรื่องค่าเทอมเคยช่วยติวให้เขาตอนที่เขาเรียนไม่ทัน
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่ามาโดนหลอกเอาเงินแถมหลอกเขาไม่พอไปหลอกเพื่อนเขาอีก
สุดท้าย อาจารย์คนนี้ก็หนีเข้ากลีบเมฆไปทิ้งเอาไว้แต่ความเดือดร้อนให้เขา
โอ้โหมันเป็นความแค้นที่ฝังใจเขามากเขาก็เลยบอกว่าถือโอกาสเรียนจบนี่แหละ
แฉวีรกรรมสุดแสบซะเลยอยากประกาศให้เจ้าตัวรับรู้ด้วย
เผื่อจะรู้สึกแล้วก็ย้อนกลับมายอมรับความผิดของตัวเองบ้าง ครับ
ทีนี้ในคอมเมนต์ค่ะคนก็เข้ามาแฉประวัติของอาจารย์อัศมาคนนี้เพียบเลย
ตั้งแต่ประวัติการศึกษาเล่าไปถึงประวัติครอบครัวเลยนะ
ว่าเป็นเหมือนแบบเป็นลูกที่แม่เนี่ยไปเป็นเหมือนภรรยาคนที่สองของฝ่ายพ่อ
แล้วพ่อก็เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็กทิ้งมรดกไว้ให้ใช้เงินฟุ่มเฟือ
ว่าเธอยังใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านสุดหรู
ใช้ของแบรนด์เนมไม่ได้กลัวว่าจะถูกจับ
หรือว่านำตัวส่งกลับมาประเทศไทยแต่อย่างใดเลย
ก็เป็นว่ายังตามจับไม่ได้นะฮะดูรูปการณ์แล้วก็คงรออยู่นู่นอะ
คดีหมดอายุความ ครับ อ่า นั่นน่ะสิ ตำรวจว่ายังไง